คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ทางภาคใต้กันหน่อยนะคะที่สงขลาค่ะ
มีคนร้ายลอบวางระเบิดรถทหาร
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นทหารห้านายด้วยกันค่ะ
คือคนร้ายเนี่ยใช้ระเบิดแสวงเครื่องแขวนเอาไว้บนต้นไม้
แล้วก็จุดชนวนระเบิดด้วยวิทยุสื่อสาร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นี่เองนะคะ
ที่บ้านคลองประดู่ในตำบลปากบางอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็รีบลงพื้นที่เลยค่ะ
โดยขบวนรถทหารเป็นขบวนรถสับเปลี่ยนกำลังพันรอสิบ
สนับสนุนภารกิจพันรอเชิงรุก
มีรถบรรทุกและรถบัสห้าคันค่ะ
กำลังบรรทุกกำลังพลไปตามถนนสายเอเชียขาล่อง
มุ่งหน้าสู่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี
ระหว่างที่กำลังจะเดินทางไปเนี่ยนะคะ
มีคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม
แขวนไว้บนต้นไม้แล้วก็ใช้วิทยุสื่อสารเป็นตัวจุดชนวนระเบิด
เหตุการณ์ครั้งนี้ทหารได้รับบาดเจ็บไปห้านาย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธ์แล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานลงเคลียร์พื้นที่
เส้นทางระหว่างจังหวัดสงขลากับจังหวัดปัตตานี

พอเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็จะเปิดให้รถผ่านสัญจรไปมาได้ตามปกตินะคะ